คุณเป็นคนอังกฤษหรือเปล่านะคะถึงจะถูก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการถามตรงๆยังคงคุยอยู่นะคะ
แล้วก็ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันจริงแล้วมันมีประมาณสักสองเรื่องได้

คือก่อนหน้านี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

มาลองทดสอบภาษาอังกฤษของคนไทยนะคะ

แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
มีการพูดถึงการสอนภาษาอังกฤษคนไทยผ่านทางสื่อ

พบว่ามีความผิดพอสมควรทีเดียว
ก็เลยทวงถามกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
การสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทย
หรือการทดสอบคนไทยว่าเข้าใจภาษาอังกฤษ
มาจนถึงณปีนี้ใกล้สิ้นปีห้าเก้าแล้วเนี่ยนะคะ

และห้องเรียนนี้โอ้โหครูใจดีค่ะคุณผู้ชม

ทำไมเรายังโดนทดสอบภาษาอังกฤษอยู่
อันดับของเราในโลกเนี่ย

เรามีรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะนะเด็กเนี่ย
สรุปสุดท้ายแล้วตอนนี้ภาษาอังกฤษของประเทศเราเป็นแบบไหนนะคะ

และไม่รู้เป็นคนไทยหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม
ครูคริสนะคะหรือว่าคุณคริสโตเฟอร์ไรค่ะ

ตกลงคนรู้จักว่าตกลงยังเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทยล่ะคะ?
ก็คือหลายคนก็จะเหมารวมว่า
คริสโตเฟอร์เนี่ยเอ๊ะสรุปคุณเป็นคุณเป็นชาว

ชื่อคริสแต่เป็นพุทธใช่ไหมฮะไม่ได้ชื่อพุทธแต่เป็นคริสนะครับ
แล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะฮะ

แต่พ่อเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาจากเมืองเลสเตอร์

ค่ะ ดังนั้นนะครับก็คือผมมาโชคดีว่าถูกดาวน์โหลดมาตั้งแต่เด็กๆครับ
พ่อแม่ผมก็เอ่อเรียกผมมาคุยนะฮะลูกลูกไม่ใช่ลูกครึ่งนะ
ตอนแรกผมก็เสียใจมากครับเออแล้วคนไหนไม่ใช่พ่อคนไหนไม่ใช่แม่ล่ะครับ
บอกไม่ใช่ คือลูกต้องเป็นเด็ก สองร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออะไรครับ ต้องรู้ภาษาอังกฤษ และวัฒนธรรมฝรั่งให้ลึก
และรู้ภาษาไทย และรู้วัฒนธรรมไทยให้ลึก

ตัวอย่างก็คืออย่างเช่นแบบผู้ใหญ่นั่งอยู่โซฟาอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคนไทยเราก็ต้องเดินก้มใช่ไหมฮะ
ถ้าไปเดินก้มผ่านผู้ใหญ่ฝรั่งเขาจะบอก

คือที่เชิญครูคริสมารอบล่าสุดเนี่ยนะคะคือ

แล้วปีหน้าแล้วก็ปีโน้นแล้วก็ปีต่อๆไป

ระลอกล่าสุดคือการสอนภาษาอังกฤษผ่านสื่อนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีอีกมีข่าวมาอีกระลอกหนึ่งที่

ครูคริสอยากพูดถึงข่าวไหนก่อนเอางี้ดีกว่า
ก็เรื่องแรกนะฮะก็คือเรื่องราวของที่
มีฝรั่งใช่ไหมก็คือที่เขาทำเรื่องราวของรายการแกล้งเนี่ย
มามาพูดถึงเรื่องราวของคนไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเขาก็มาว่าว่าอ่าระบบการสอนภาษาไทยไม่ค่อยดี ถามว่าผมเห็นด้วยไหมมีคนถาม
ก็ก็ต้องเห็นด้วยว่ามันไม่ค่อยดีเพราะข่าวที่สองที่เราจะพูดถึงกับคุณกับคุณจอมขวัญวันนี้คือ ก็ไม่ค่อยดีจริงๆ ใช่ไหมครับ สังคมไทยอีกอย่างครับก็คือเนี่ยก็คือบางคนอยากจะพูดภาษาอังกฤษ แต่ก็คือรู้สึกว่าเป็นแกะดำ เรื่องของการ สอนค่ะ
เราจะพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าคนไทยจะหาว่าหมั่นไส้ว่าโอ้
กระแดะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ก็เห็นด้วยใช่ไหม
แต่ว่าแต่คลิปที่เขาทำเนี่ยคือเขามาแกล้งๆแล้วก็

คือผมรู้แล้วว่าโดนซื้อมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะใช่ไหมครับ
แต่สุดท้ายคือการไปใกล้อย่างนั้นเนี่ยมันก็คือ
มันถามว่ามันเป็นการเปิดประเด็นให้คนไทยเห็นว่า
เราเนี่ยยังไม่รู้ภาษาอังกฤษ แต่เราจะไม่ใช้คำว่าโง่นะครับ

เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่มีคำว่าโง่ มีแต่คำว่ารู้กับยังไม่รู้ ค่ะ

แค่จำไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่รู้บ้าง

ก็ชาวไทยก็จะมีเอออึ้งเฮ้ย

ถ้าจะไปด่าว่าสถาบันการศึกษามันไม่ดี

อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ไปอันนี้อันนี้โหดร้ายไปนะครับ
กับ สอง คือวันนี้อยากจะรณรงค์เรื่องราวของ
ก็คือชาวไทยเนี่ยคือเวลาฝรั่งเนี่ยถามอะไร

เออมันขยับยากนะมันขยับยาก
ทำไมไม่พูดอะพูดสิว่าอะไรเงี้ยทำไมครับ

ก็คือถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องโทษตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่า
เฮ้ย เราไม่รู้ได้ไงว่าคำง่าย ๆ แค่นี้
แต่สุดท้ายแล้วคือเราก็ไปหาความรู้สิ
แต่ถ้าใน moment นั้นฝรั่งก็มาถามว่า

แล้วก็บอกเขาคำถามที่ผมอยากจะรณรงค์ก็คือ

เพราะมันมีคำที่หมายความเดียวกันความหมายเดียวกันหลายคำ
ใช่มันก็ใช้คำง่ายกว่าแต่ชาวไทยก็อาจจะผิดครึ่งหนึ่งว่า
ก็เป็นคำที่ถ้าเราฝึกภาษาอังกฤษนิดนึง
ไม่น่าจะพลาดไม่น่าจะไม่น่าจะหลุดที่ที่เราจะเรียนรู้ได้

ก็เป็นไปได้ที่ชาวต่างชาติอาจจะเข้าใจว่าเราน่าจะคุ้นเคยแล้ว

ครูคริสถึงบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะผิดที่เรา อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาช่วยเราผิดด้วย ใช่
ไม่ใช่ช่วยผิดเขาต้องช่วยเราที่จะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้น
ส่วนนั้นคือวิดีโอเนี่ยที่ที่ตาฝรั่งเนทเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปมาว่า
มันมันดูเหมือนแบบแล้วคือเขาไม่สอนไงใช่ไหม

ซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะรุนแรงไปนิดหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิดีโอนี้เท่าไหร่
ตอนนั้นที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะถ้าเราจะสรุปเนี่ย
เราสามารถจะบอกได้แบบทั่วไปไหมครูคริสว่า
การทดสอบคนไทยแบบแบบที่ชาวต่างชาติคนนั้นทำเนี่ยนะคะ

เราอาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่

แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าแบบนี้โง่นะ

ใช่ครับถูกต้อง ชาวไทยต้องหัดยอมรับนะครับว่า อ่า

อย่าใช้คำว่าโง่ฮะเพราะโง่มันจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกแย่นะ

โอ้โห แฟนตัวเองเจ็บ โอ้โห เจ็บกระดองหัวใจแล้วครับ
ว่ามีผู้ชายหลายคนแล้วมีฉันอีกคนหนึ่งเหรอใช่ไหมครับ

อย่างเช่นเพราะเดี๋ยวปัญหาที่สองจะคุยกันก็คือว่า

ภาษาอังกฤษเนี่ยตอนนี้ชาวไทยต้องพยายามเข้าใจกันใหม่ว่า

โซนข้างล่างสุดเนี่ยนะครับมันจะใหญ่สุด

ซึ่งสังคมก็รวมถึงการไปเรียนหนังสือกับการไปทำงานด้วยนะฮะ ค่ะ
ขึ้นไปอีกโซนหนึ่งก็คือเล็กลงแต่สูงขึ้น
คุณจอมขวัญว่าส่วนมากแล้วเด็กไทยคนไทย
ตั้งใจหรือก็ระบบการสอนของคนไทย
เราชอบอัดภาษาอังกฤษที่โซนไหนกันก่อน
ไม่ใช่โซนฐานของสามเหลี่ยมเหรอคะ?

ติวจนจนติ๋วติ้วกันใช่ไหมฮะก็คือ

ซึ่งอย่างเช่น อันนี้ก็ต้องขอขอขอพูดตรงๆก็คือ
พอวิดีโอที่ฝรั่งเขาออกมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย

โอ้แต่แล้วนะครับเมืองขึ้นมันคือจบไปกี่ทศวรรษแล้วครับ

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีสถาบันหนึ่ง
ก็เขามาบอกประเทศไทยก็เหมือนเดิมได้อันดับ ห้าสิบหก ประมาณนี้ใช่ไหม

แต่เขาอยู่ระดับ top top ของชาร์ตนี้ทุกปี
เพราะประเทศพวกนี้หรือมาเลเซียสิงคโปร์อะไรเงี้ย

ไปที่ตัวเด็ก ไปที่ตัวครู
และสำคัญที่สุดคือที่พ่อแม่ด้วยครับ

ถ้าเอาจากข่าวที่มันมีการทดสอบภาษาอังกฤษของคนไทย
คืออย่าไปคิดว่าการที่เราไม่เข้าใจเป็นความโง่ไม่ใช่

เคยเรียนแล้วจำไม่ได้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง
ใช่เพราะอาจจะไม่ได้ป้วนเปี้ยนในหัวมานานก็อาจจะลืมไปแล้วใช่ไหมฮะ

คนไทยมานั่งรอประชุมฝรั่งก็ไม่มา

คือถ้าเขาพูดเร็วเราต้องพูดประโยคว่าอะไรครูคริส

พูดมันเหมือนโดนผีอำอยู่ตลอดเวลา

คืออะไรครับฝรั่งชอบพูดในคอบางทีเออ

แต่ชาวไทยบางทีขี้เกรงใจแล้วกลัวเสียหน้าได้ไง

แล้วก็เกรงใจที่จะไปบอกให้เขาช่วยพูดช้าหรือช่วยพูดดังขึ้นใช่ไหม

เพราะพอเขาสะกดปุ๊บแล้วอ๋อคำนี้นี่เอง

ใช่ รู้ศัพท์เยอะแต่บางทีพอเจอเสียงฝรั่งมา เยอะ
เฮ้ย เราไม่คุ้นอะแต่พอเขาสะกดคำนี้

ดังนั้นถ้าผมจะบอกว่าขอ
ขอบอกในข้อดีของวิดีโอในของตาฝรั่งอาทิตย์ก่อนคือ
เขามาบอกว่าเฮ้ยเราต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษในทั่วไปนะ
พวกนี้ที่เขาไปสัมภาษณ์คือมาจากโรงเรียนติวทั้งนั้นเลย กับ สอง คืออะไรครับ ก็คืออย่า yes กันอย่างเดียวครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กล้าบอกเลยว่าไม่เข้าใจแล้วก็ถามว่ามันแปลว่าอะไร ครับทีเนี้ยที่ครูคริสบอกมา เนี่ยพอมาเป็นข่าวที่ สอง ช่วงสองสามวันที่ผ่าน มา ครับ

คุณผู้ชมขอย้ำนะคะดิฉันก็ไม่ใช่คนพูดเก่งฟังเก่งนะคะ

คือถ้าเราแก้ได้มันก็ดีอะแต่ไม่ใช่เป็นปัญหาว่า
ตายแล้วพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง
ทีนี้ถูกสะท้อนกลับมาทวงถามโดยข่าวนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นการใช้สื่อการสอน นะคะ อืม
โดยมีการสอนภาษาอังกฤษครูคริสเสร็จแล้ว

คือคุณกิ๊กคิดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาอะไรถึงเป็นข่าวนี้ขึ้นมา
คือแน่นอนครับว่าในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ก็คือระบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่หลาย ๆ อย่าง
ซึ่งวันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ว่านะครับผม

ระบบ การเรียนการสอนกับครูไทยดีกว่าเออ

เพราะว่าหลายคนนะครับพอเกิดคลิปนี้แชร์กันไปเยอะ
ครูไม่ดีโง่แย่ใช่ไหมครับผม

แต่พวกที่ว่าว่าระบบไม่ดีเนี่ยถ้าวันนี้ผมมาจับภาษาอังกฤษคุณ
คุณก็ต้องมีผิดเยอะเหมือนกัน ผมก็มาว่าคุณต่อได้

ผมว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยเนี่ย
สำหรับอนาคตในข้างหน้านะคือ เราจะต้องมาวิเคราะห์ปัญหาอย่างชัดเจน
แล้วว่ามันคืออะไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเราจะแก้ยังไงอ่า
อย่างเช่นปัญหาของระบบการศึกษาไทยคือทุกวันนี้สองอย่างครับ
คือชอบสอนสองยอ ยากและเยอะไป
ยากและเยอะเกินเด็กใช่ไหมครับ บางทีเหมือนมันยากเกินไปใช่ไหมครับกับ ค่ะค่ะ
สองคือระบบการเรียนการสอนเนี่ยก็คือมีเงินน้อยนิดนึงใช่ไหมครับ
ก็เลยมีครูที่อาจจะยังไม่ได้คุณภาพภาษาอังกฤษเท่าไหร่
ครูสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยเกินครึ่งอะครับ
ของผมที่ผมทำขึ้นมามีอยู่สี่เสา
เสาหลักของภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือผมเรียกง่ายๆนะครับ

เอาแค่ไอ้สี่เสาเนี่ยรู้ศัพท์เยอะๆ
ซึ่งเดี๋ยวกลับมาดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าตัวอย่างที่ออกมาเนี่ย

แต่ว่าบางข้อพออ่านจริงแล้ว

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวครูคริสอธิบายให้ฟังค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวลองดูทีละข้อนะคะ

หรือว่าบางอันเนี่ยอาจจะเกิดจากการพิมพ์ผิด

ถ้าไหนถูกแล้วเราไปแบบเร็วนะครูคริสเนาะ
ถ้าเราเอาตามข่าวนะครับคุณผู้ชมที่มีการแชร์กันเอาข้อแรกก่อน ครับ

ก็ผมเป็นพ่อครัวนะฮะ ก็เห็นมีบางคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า

ถ้าเป็นพ่อครัวธรรมดาก็คือ I'm a cook ใช่ไหมครับ

เป็น รูป สั้น ค่ะ พยายามพยายามพูดให้กระชับกระชับกันหน่อยนะครับ
อันที่สองคุณเป็นคนอังกฤษหรือเปล่า

คืออันเนี่ยเขาอาจจะถามว่า
ก็ต้องถูกกากบาทนะครับว่า

คือข้อที่ถูกเฉลยว่าถูกเนี่ยก็ผิด

คือไปยืนบนนั้นได้อย่างเช่นเครื่องบิน

เพราะฉะนั้นแต่สมมุติคุณคุณจอมขวัญมีรถใช่ไหม

So เพราะฉะนั้นข้อ สาม ที่ถูกควรต้องเฉลยว่า
นี่พยายามเรียนเสียงฝรั่งเลยเนี่ย
ที่จริงเนี่ยบอกครับสำเนียงไทยไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับคุณจอมขวัญค่ะ
แต่ออกเสียงให้ถูกเมื่อกี้สี่เสาหลักในเบรกที่แล้ว
ฝรั่งก็ goog a goog คืออะไรใช่ไหมฮะ
ข้อสี่ค่ะครูคริสลงรถ
ตาคริสเธออยู่บนหลังคานานแล้วลงมาแล้วแล้วใช่ไหมครับ

สมมติวันนี้คุณจอมขวัญทะเลาะกับแฟนออกไป

ข้อห้าค่ะข้อห้าที่เฉลยถูกไหมครูคริส เอ่อ
ดิฉันเป็นพนักงานพิมพ์ดีดแน่นอนครับ

แต่เขาใส่พออีสอ piss แล้วก็เท่ากับปัสสาวะใช่ไหมฮะ

Piss แปลว่าปัสสาวะในคำหยาบ

นะฮะ so นะครับก็คืออันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ซะทีเดียว

แต่ที่จะเล่นมุกตรงข้อผิดเนี่ยคือ

ใช่ครับคือถ้า ถ้าเขาไม่ใส่ไอ้ภาษาไอ้กำกับภาษาไทยอะ อ่า
ซึ่งมันก็ผิดอีกเพราะต้องถ้าถ้าชอบเล่นกับองคชาตตัวเอง

สอนเด็กอายุขนาดขนาดไหนด้วย
อย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเด็กบางคนว่า อะไรอย่างเงี้ย
ข้อ เจ็ด คุณคริสคะ ใช่ฮะ ก็อันนี้นะครับ

อันนี้ไปได้มาจากทาทายังหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่

แต่ถ้าถามผมเขาจะไม่ค่อยได้ภาษาพูดไม่ได้ใช้อย่างนี้

แต่อันนี้ผมชอบที่สุดที่ผมสอนนักเรียนผมคือ
คืออันนี้อันนี้ก็ดีนะ จากเบรกที่แล้วที่เราบอกครับว่า

ใช่ไหมฮะภาษาอังกฤษไม่ดี แล้วเขาอาจจะเห็นใจ
แล้วอาจจะลดระดับภาษาอังกฤษของเขาก็ได้นะครับ

ก็คือโปรดปิดไฟซึ่งมันไม่มีอันนี้ถูกแล้ว

เพราะ close แปลว่าการไปไปปิดฝาครอบไฟใช่ไหมฮะ

เหมือนกับทำเอกสารผิด คงจะทำเอกสาร
เพราะฉะนั้นถูกโปรดปิดไฟต้องพูดว่าอะไรคุณคริส

ส่วนผมต้องการตัดผมครับก็แน่นอน

ผมทานอาหารมังสวิรัติหรือทานเจ
ซึ่งในปี สองพันสิบหก นี้ครูไทยก็ยังสอน

คริสไม่น่าเชื่อว่าเราเหลือเวลาแค่นาทีเดียว

จากสองข่าวที่ผ่านมาเอายังไงหลังจากนี้
สรุปแล้วนะครับก็คือถ้าคนไทยและประเทศไทย

รูปประโยคสำเร็จรูปโดยที่ไม่ต้องมารู้ว่า

ก่อนจะก่อนที่เด็กฝรั่งก็จะมาเรียนไวยากรณ์

ถ้านะครับครูไทยอยากสอนภาษาอังกฤษ

หมดเวลาพอดีไม่งั้นให้โฆษณาโรงเรียนแล้วนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้กลับมาค่ะสวัสดี